เล่นต่างไปจัดเวลาที่มีงานบุญงานบุญศาสตร์เดือนสิบคุณผู้ชม

แล้วมันจะมีไอ้ตัวตัวที่รัดอะเออล็อก

น้องวัยรุ่นเลยขึ้นไปเล่น
แล้วปรากฏว่าเครื่องเล่นมันขัดข้องเหวี่ยง
จนน้องร่วงตกลงมา

เห็นแบบเต็มจังเลยอะ

มันไม่แข็งแรงมันไม่มั่นคงอะพี่
แล้วจังหวะเหวี่ยงคือตัวน้องถลายลงมาก่อนนะ
ถลายลงมาแล้วเครื่องมันยังไม่หยุดทันทีไง

เริ่มเหวี่ยงรอบที่สองก็หลุดเลย

มันมีช่วงขัดข้องแล้วปิดไปช่วงหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วไง

พอมาเปิดเล่นต่อนี่เป็นแบบนี้เลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทุกคนก็ตกใจกันทั้งงานนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เมื่อน้องโดนเหวี่ยงหลุดลงมาแล้วมากระแทกกับขอบด้านล่างตรงนี้ค่ะ

โหยตัวน้องเขาก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะนะ
เหตุการณ์นี้ในงานศาสตร์เดือนสิบที่นครศรีธรรมราช

เขามีแผลที่ขาทั้งสองข้างเลย
นี่นี่ดอมรู้ป่ะไอ้ที่พันไว้เนี่ย

ใช่แถวเข่าแล้วก็มีที่ต้นขาด้วย

เพราะว่ามันก็ตกมากระแทกมาครูด
หลังจากเกิดเหตุแม่ก็พาน้องไปลงบันทึกประจำวันที่โรงพักเมืองนครศรีธรรมราช

แม่บอกว่าลูกไปที่งานนี้
งานศาสตร์เดือนสิบนี่แหละเขาก็จะมีเครื่องเล่นต่างมา

เมื่อนั้นตอนที่จังหวะที่ลูกสาวจะไปเล่น
ลูกมาเล่าให้คุณแม่ฟังว่าตอนที่ขึ้นไปนั่งแม่

ตัวน้องก็กระเด็นหลุดมาเลยค่ะ
โอ้โหเนี่ยทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะ

ค่าเยียวยาค่ารักษาพยาบาลให้กับน้อง
วัยรุ่นคนนี้แล้วครอบครัวไม่ได้ติดใจนะคะ
แต่ก็อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ประกอบการ
ว่าเวลาคุณเอาเครื่องเล่นไปตามงานวัดตามงานรื่นเริงต่างเนี่ย
คุณต้องตรวจสอบนะความมั่นคงแข็งแรงของเครื่องเล่น
อุปกรณ์อะไรที่มันแบบว่าใช้งานมันใช้งานอยู่ ตลอดแล้วมันทำงานอยู่กับคนน่ะ ครับครับ
ดังนั้นต้องตรวจสอบก่อนนำมาให้บริการ
ถ้าเกิดเกิดเหตุรุนแรงมาเสียชีวิตมาใครจะรับผิดชอบไง
คือเครื่องเล่นประเภทนี้นะครับ
ก็ผู้ประกอบการเขาพาไปเอาไปตามที่ต่าง
ก็ต้องถอดเข้า เดี๋ยวถอดถอดเข้าเดี๋ยว ถอดออกเดี๋ยว ถอดเข้าเดี๋ยวถอดออกครับ ใช่ประกอบ ใหม่ไงเออ
อันนั้นเรื่องหนึ่งผู้ประกอบการก็ดูแลด้วย
แต่ถ้าสำหรับคนที่ไปเล่นถ้านั่งแล้วรู้สึกเก้าอี้มันหลวม
ไอ้ที่ safety belt หรือว่าไอ้ที่ล็อกมันกึกกักกึกกัก
รีบยกมือก่อนเลย ยกมือก่อนเลย พี่พี่ เออพี่พี่มาดูมาดูเก้าอี้หนูหน่อย เออใช่ก่อนที่เขา จะสตาร์ทเครื่องอะ
อย่าปล่อยให้มันมันเดินเครื่องนะครับยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน
ดูแลกันทั้งสองฝั่งฮะโอ้หวัดเสียว